หลังจากที่เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะครับกองทัพเรือของไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกา
ก็ได้มีการฝึกผสมปราบเรือดำน้ำร่วมกัน
มาในสัปดาห์นี้เป็นคิวของกองทัพเรือจีนครับ
ที่นำกำลังพลและยุทธปกรณ์มาร่วมฝึกผสมกับกองทัพเรือของไทย
ทัพเรือไทยโดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกำลังฝึกซ้อมกลยุทธ์
ด้วยกระสุนจริงร่วมกับกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ
เพื่อส่งเสริมมิตรภาพพัฒนาความร่วมมือ
รวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถในการฝึก
ระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือจีน
เพื่อพัฒนาหลักการรบตามสาขาปฏิบัติการที่เกี่ยวข้อง
โดยกองทัพเรือของจีนได้นำยุทธโปรกรณ์ต่างเข้ามาร่วมฝึกด้วย
เช่นเรือยกพลขึ้นบกแบบอู่ลอยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง
แล้วก็รถสะเทินน้ำสะเทินบกแบบศูนย์ห้า
ส่วนกำลังพลที่เข้าร่วมฝึกฝ่ายไทยก็มีจำนวน ห้าร้อย นาย
ฝ่ายจีนก็มี สองร้อยเจ็ดสิบ นายนะครับ
ซึ่งการฝึกผสมระหว่างกองทัพไทยและกองทัพจีน

ใช้พื้นที่ของชนบุรีระยองและจันทบุรีในการทำการฝึก
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ฝึกเป็นครั้งที่สอง
ในพื้นที่บริเวณเมืองจ้านเจียงและเมืองซ่านเวยของประเทศจีน
และครั้งต่อไปก็คาดว่าจีนน่าจะเป็นเจ้าภาพครับ